คุณผู้ชมคะมาดูความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดยะลาหน่อยค่ะ
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วย
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ ตอนนี้ค่ะ

หน้าป้อมยามโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางที่จังหวัดยะลา
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายอยู่ที่พื้น
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ช่วงประมาณทุ่มสิบเจ็ดนาที
คือมีผู้มีคนต้องสงสัยเนี่ยสองคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าป้อมยาม
คือคนที่ขี่เนี่ยนะใส่ชุดคลุมสีขาวใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่แมสส่วนคนที่ซ้อนท้ายเนี่ย แต่งกายคือเหมือนกับชุดคลุมสีดำแล้วก็มีผ้าคลุมผมอะเหมือนกับผู้หญิง
แล้วก็มีผ้าดำปิดบังใบหน้า
ทีนี้พอหลังจากจอดมอเตอร์ไซค์ปั๊บเนี่ยนะคะ
คนที่นั่งซ้อนท้ายน่ะถือถุงพลาสติกมีอะไรไม่รู้อยู่ในถุงนั้นน่ะ
ข้างป้อมยามแล้วก็กลับออกมาหลังจากนั้น
รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มุ่งหน้าไปทางสนามบินอย่างรวดเร็วนะคะนี่ตอนนี้คือออกไปแล้ว ทีนี้คล้อยหลังจากนั้นอีกประมาณสักยี่สิบนาทีคุณผู้ชม ประมาณทุ่มสามสิบแปดนาที
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสี่ราย
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อชดสองนาย
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขื่อนบางลางอีกสองนาย
ก็จะมีอาการคือหูอื้อบาดเจ็บจากการโดนสะเก็ดระเบิด

ก็ต้องนำตัวเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นายเนี่ย

ทีนี้นี่ดูสิคะสภาพร่างกายที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้รับบาดเจ็บคือตามแขนตามขาต่างๆเนี่ยนะคะ

ในพื้นที่ที่เอาระเบิดแสวงเครื่องใส่ในกล่องเหล็กเอาไว้
น้ำหนักสักประมาณสามกิโลเอามาวางไว้ตรงนี้
แล้วก็จุดชนวนโดยการกำหนดเวลาให้ระเบิดทำงาน

ซึ่งตำรวจสพบันนังสตาเนี่ยนะคะ
จะมีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ